คุณผู้ชมครับส่งไลน์เข้ามาทักทายกันได้หน้าจอแบบนี้
หลายท่านตื่นเช้าแล้วบอกว่าสดใสแล้วดูสองสออยู่นะครับ ใช่ค่ะ
วันนี้มีหลากหลายเรื่องราวจริงนะครับ
และอย่างที่เมื่อกี้เราเห็นว่าจะพาคุณผู้ชมไปล่องเรือชมวาน
โอ้โหไม่น่าเชื่ออยู่ในประเทศไทย
ไม่น่าเชื่อใช่ไหมฮะแต่ต้องเชื่อด้วยสายตา
เพราะเราจะพาคุณผู้ชมไปเลยไปดูเทศกาลล่องเรือชมวานบูด้า
ที่หาดเจ้าสำราญจังหวัดเพชรชบุรี
วานตัวใหญ่ตัวยาวกว่า สิบห้า เมตรโผล่ขึ้นมา ฮุบเหยื่อ

ไม่ไกลด้วยน่าไปไปดูเลยนะฮะไปดูเลยครับ
เสน่ห์ของเขาครับสองตัวเลยครับ โอ้ยสวยงามมาก วิเศษสโมสรนี่ครับเขาสอน โผล่พร้อมกันไง
เสียงคนที่เห็นวานโผล่ขึ้นมาก็ตื่นเต้นมาก

โอ้โห โอ้โห โอ้โหนะ ถ้าเป็นเรา เราเราก็โอ้โหเหมือนกัน

เออไม่ได้เห็นกันง่าย

ก็นี่แหละครับวานสายพันธุ์บูด้านับสิบตัวนะ
แค่เห็นช่วงปากขึ้นมานิดก็ตื่นเต้นแล้ว
พอปากงาบขึ้นมาโอ้โหตื่นเต้นใหญ่เลย
นานทีจะได้เห็นนะครับก็สลับกับการฮุบเหยื่อโชว์กลางทะเล

โดยเฉพาะวานบูด้าแม่ลูกนะฮะที่เห็นนี่นะครับ
ก็เป็นแม่ลูกที่แหวกไหว้เล่นน้ำคู่กัน

เหมือนเสียงที่อยู่ในคลิปเขาสอนลูกเขา

นั่นแน่ รู้อีก แน่ นะฮะเสียงที่ว่านี่ก็คือเสียงสื่อมวลชนด้วย

เพราะว่าท่านนายกเทศมนตรีตำบลหาดเจ้าสำราญนะครับ
นายกเทพบุญยอดมาคล้ายนะครับ
ก็นำคณะสื่อมวลชนและนักท่องเที่ยวชุดแรกเลยนะคุณ
พวกเราทีมไทยรัฐก็เป็นทีมแรก
ที่ได้เข้าร่วมกิจกรรมล่องเรือชมวานบรูด้า
บริเวณชายฝั่งทะเลหาดเจ้าสำรานรอบแรกของปีนี้

ซึ่งปรับปรุงเพื่อให้บริการนักท่องเที่ยวเป็นพิเศษ
สามารถรองรับนักท่องเที่ยวได้ หกถึงสิบห้า คนต่อลำเท่านั้น

ที่สำคัญนะฮะผู้โดยสารต้องได้รับความปลอดภัย
เสื้อชูชีพนี้เทศบาลหาดเจ้าสำราญ

ให้ผู้ประกอบการเรือประมงใช้ประจำเรือทุกลำ
เพื่อความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวทุกคน
ภาพถ่ายที่ถ่ายออกมาเห็นนะคุณ หาชมได้ยากจริงๆนะครับ แม่ลูก
หาชมได้ยากจริงเพราะว่าเนี่ยครับ
ทีมข่าวของเราบอกว่าออกเรือไปนะคุณ
ไม่ใช่ว่าไปห้านาทีก็เจอก็เห็น
นั่งเรือประมาณสามชั่วโมง
ชั่วโมงออกจากฝั่งหาดเจ้าสำราญ
แต่ว่าของดีต้องอดทน
จะเจอจะพบอะไรเนี่ยอยากเจออะไรดีต้องอดทนนะครับ
ชั่วโมงเสร็จก็พบฝูงวานสายพันธุบลูดัน
น้ำหนักเฉลี่ยนะคนในพื้นที่บอกก็คงประมาณ ยี่สิบ ตัน นะครับ ค่ะ
นายกเทศมนตรีตำบลหาดเจ้าสำราญบอกว่าปีนี้วานบูด้ามาเร็วกว่าทุกปี
ทำให้นักท่องเที่ยวสามารถชมวานบูด้าได้นานมากขึ้น
จนถึงต้นเดือนธันวาคมนะครับอันนี้ตุลานะสองเดือนนะ
ว่าปีนี้จะมีนักท่องเที่ยวให้ความสนใจชมวานบูด้ามาจำนวนมากเลยนะครับ
ตอนนี้ต้องมีการจัดระเบียบคิวเรือนะคุณ
ตามลำดับยกเว้นนักท่องเที่ยวกลุ่มใหญ่ก็ต้องจัดหาเรือที่สามารถนั่งได้ ยี่สิบ คน
เรือใหญ่กว่านี้นะครับเพื่ออำนวยความสะดวก
และรองรับนักท่องเที่ยวได้อย่างเพียงพอด้วยนะครับ
น่าไปจริงเลยเราคงตื่นเต้นน่าดูเลย
ใช่ค่ะแต่ว่าอย่างที่บอกไปสามชั่วโมงต้องอดทน
คุณผู้ชมที่เคยไปชมมาแล้วหรืออย่างไรส่งไลน์มาบอกกันหน่อย
ถ้าเคยเห็นกับตาแล้วเราอยาก ตื่นเต้นไปกับคุณด้วยนะ ใช่ ค่ะ